คุณผู้ชมมาดูเรื่องหลอนหน่อยนะคะ
เที่ยงห้าสิบนาทีแล้วเล่าได้นะคะ
เจ้าของร้านเสริมสวยเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปเที่ยวที่กระบี่ไปเช็คอินที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ปรากฏว่าไปเจอรอยเท้าปริศนาอยู่กลางเตียง
คือถ้าเกิดว่าจะมีคนขึ้นเตียงก็ต้องมีจากขอบถูกไหมคะ
แต่กลายเป็นว่าไปเจอคู่หนึ่งอยู่กลางเตียง

แต่เตียงที่เราเจอรอยเท้าอะมันเป็นเตียงที่ฝั่งที่ติดกับระเบียง
แล้วดูจากขนาดรอยนะ คือมันใหญ่มากเทียบจากมือเราอะ
คือมันทั้งใหญ่แล้วก็ยาวมาก แล้วมันยืนกลางเตียงจริง ๆ เลยนะ
แล้วคือถ้าคนจะถ้าเป็นคนที่จะไปยืนแบบนั้นได้อะ
เขาต้องเป็นคนที่ตัวสูงแล้วก็ขายาวมาก
ถึงจะก้าวขาทีเดียวแล้วไปอยู่ตรงกลางเตียงได้อะ
โดยที่ไม่เหยียบขอบขอบเตียงขึ้นไปก่อน
เรายังลองเอาขาตัวเองลองก้าวขึ้นไปเลย
คือมันยังไปไม่ถึงกลางเตียงเหมือนรอยที่เราเห็นน่ะ
แล้วรอยมันก็คือเบามากเหมือนไม่ได้ลงน้ำหนักเลยด้วยซ้ำอะ
มันมีแค่รอยอยู่แค่นั้นน่ะ
โอ้โหเธออธิบายข้อสงสัยต่างนานา
เราฟังแล้วเราก็สงสัยตามไปด้วยคุณ
ค่ะเนี่ยค่ะเจ้าของคลิปชื่อว่าคุณอา ริยา แซ่ด่าน คือ เราอะเป็น คนไม่ได้กลัว ผีไม่ได้กลัวเรื่องครับ
อายุยี่สิบแปดปีนะคะเป็นช่างเสริมสวยอยู่ที่นครศรีธรรมราช
แต่ว่าจุดที่ไปเช็คอินเนี่ยก็คือโรงแรมที่กระบี่นะคะ
คือมีเตียงที่เขาตั้งข้อสังเกตก็เป็นไปได้นะคะพี่บุ๊ค
ถ้าเกิดว่ามีใครสักคนหนึ่งขึ้นไปบนเตียง
คุณควรต้องที่จะเหยียบขอบเตียงก่อนไหม

เหมือนก้าวขึ้นมาจากพื้น
และก้าวยาวขึ้นไปถึงกลางเตียงเลยนะฮะ
แล้วก็มันมีรอยเท้าแต่ไม่มีรอยบุ๋ม

เนี่ยที่เขาสังเกตคือทำไมไม่มีการลงน้ำหนักเท้า
ถ้าเกิดว่าคนทั้งคนไปยืนต้องมีการลงน้ำหนักใช่ไหมคะ

เธอก็เลยมั่นใจว่านี่น่าจะเป็นรอยเท้าผู้ชาย
คุณอาริยาเขาก็กล้านะเอาฝ่ามือไปเทียบ

ลองดูรอบซิว่าเป็นรอยเท้าใครนะ

ในห้องเนี่ยดิฉันอยู่คนเดียว
ประตูห้องประตูระเบียงก็ล็อกหมดเลยนะคะ
ส่วนฝ้าเพดานมันไม่ใช่เป็นฝ้าที่สามารถที่จะเปิดได้

ไม่มีใครมุดมาจากฝ้าแล้วก็มาลงเตียงตรงนี้
เธอบอกนะฮะ ใช่ค่ะทีนี้ทีนี้ทีนี้
ชาวเน็ตบางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นหรือเปล่า
หรือใครเคยไปผูกคอตายตรงนี้
แล้วลักษณะจุดที่ความสูงมันพอดีกับตัวคนนะพี่บุ๊คนึกออกไหม
ชาวเน็ตคนนี้ตั้งข้อสังเกตดีนะ
อาจจะเป็นรอยเท้าของคนที่ขึ้นไปยืนผูกคอตาย
ชาวเน็ตบางคนบอกเอ๊ะหรืออาจจะเป็นรอยเท้าของวิญญาณ

ยังไง นี่แหละค่ะเธอบอกว่าคืนนั้นนี่นอนไม่หลับเลยนะคะ
จนกระทั่งรุ่งเช้าออกจากโรงแรม

แต่ไม่ได้เล่าให้กับพนักงานโรงแรมฟัง
เพราะเธอเชื่อลึกว่านี่คือสิ่งลี้ลับ
ยังกล้านอนอีกเหรอคุณ เธอกล้านอนเธอเก่งมากนะ นอน
ไงคะนี่ไงคะพี่บุ๊คคำถามนี้พี่บุ๊คถามเหมือนผู้จัดการโรงแรมเลยก็เลยทำให้ผู้จัดการโรงแรมเนี่ยเขาบอกว่าไม่เชื่อนะว่ามันมีสิ่งลี้ลับ

หนึ่งทำไมไม่มาบอกหรือมาแจ้งพนักงาน
สองแล้วกล้านอนเหรอคืนนั้นน่ะ

ใช่ค่ะผู้จัดการโรงแรมก็เลยบอกว่า
น่าจะเป็นการสร้างคอนเทนต์หรือเปล่านะคะ

ทุกห้องถูกทำความสะอาดอย่างดี
เนี่ยไม่เล็ดลอดสายตาแม่บ้านไปหรอก

ถ้าแม่บ้านจะเอาผ้าคลุมเตียงผ้าปูที่นอน

คุณผู้ชมคำชี้แจงของผู้จัดการโรงแรมนะคะ
ผู้จัดการเชื่อลึกว่าเป็นการทำคอนเทนต์
เพื่อเรียกยอดไลค์จากเจ้าของคลิปมากกว่า

ส่วนเรื่องนี้คนที่มองเป็นมุมวิทยาศาสตร์มากที่สุด

นี่อาจารย์ออสคงแบบว่าอะไรอะไรก็ออส

อะไรที่ต้องพิสูจน์ก็ออสทั้งนั้นเลย
อาจารย์บอกว่าเจ้าของคลิปอาจจะจินตนาการไปเอง

แต่ในทางวิทยาศาสตร์อาการแบบนี้เรียกว่า
เป็นอาการชนิดหนึ่งที่ชอบคิดว่าตัวเอง

แต่ถ้าเรามองในมุมอื่นหรือพินาให้ดีเนี่ย
เราจะเห็นว่านิ้วเท้ากับตรงโหนกเท้าเนี่ยมันห่างกันมาก
มากๆนะครับเพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ที่จะเป็นรอยเท้าจริงๆเนี่ยเป็นเป็นไปได้ยาก
ก็คือการจินตนาการการคิดไปเองเนี่ย
ก็ทำให้เราคิดว่ามันคือรอยเท้าใช่ไหมครับ
เหมือนกับมองก้อนเมฆแล้วบอกว่าเหมือนหมีเหมือนกระต่าย

ความจริงแล้วมันก็คือรอยธรรมดานี่เอง

นี่คิ้วผูกโบแล้วเนี่ยเอาไงดี